กันแบบผิดประเด็นแล้วครับคืออย่างนี้ฮะให้ท่านทุกท่านลองพิจารณา
จากระเบียบวาระการประชุมวันนี้นะในหัวข้อที่ห้านะครับ
ระบุว่าอะไรฮะพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับ
คราวนี้อย่างนี้ครับผมทราบดีว่า กำลังเอานิยามของเขาว่าญัตติเนี่ย
คือข้อเสนอเพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาลงมติไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
ซึ่งก็ต้องมาดูข้อบังคับครับ ตามข้อบังคับข้อที่ ยี่สิบเก้า
ก็เสนอเป็นล่วงหน้าลายลักษณ์อักษรหรือถ้าจะไม่เสนอล่วงหน้า
ไม่ทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็ต้องเข้าข้อบังคับ
ตามข้อบังคับข้อที่สามสิบสองซึ่งการพิจารณาให้ความเห็นชอบ
ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ในนี้เลย
อยู่ในข้อบังคับข้อที่
และผมอยากจะเตือนทุกท่านด้วยว่านะครับให้ไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตราห้าให้ดี
ข้อบังคับไม่ได้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ มาตราห้า วรรคหนึ่งระบุไว้ชัด แห่งรัฐธรรมนูญเนี่ย
รัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
บทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใด

หรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ
บทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นการใช้บังคับมิได้
ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยผมยืนยันว่า
การพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่ญัตติผมย้ำว่าไม่ใช่ญัตติ
แต่เป็นข้อพิจารณาให้ความเห็นชอบ
และถ้าตีการให้ความเห็นชอบเป็นญัตติ
เดี๋ยวผมจะอภิปรายว่ามันทำให้รัฐธรรมนูญ
ได้รับผลกระทบกระเทือน
และถ้าใครยังยืนยันตามนี้
ต้องบอกด้วยว่าถ้ามีผลกระทบกระเทือน
ให้บันทึกไว้ด้วยว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว